ท่านผู้ชมครับตำรวจที่ตรังนะฮะ
แล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กนักเรียนด้วยกำลังตามหากันอยู่
ดิวฟ้าลั่นมีอีกฉายาหนึ่งคือราชศรีทัพเที่ยง
โอ้โห ขาใหญ่แห่งตะบนทัพเที่ยงที่อำเภอเมืองจังหวัดตรัง
แต่ไปเก่งกับเด็กในร้านเกม ชอบไปแบบโชว์เหนือเด็ก
แล้วก็เอาคลิปเนี่ยถ่ายไว้แล้วไปโพสต์ในเฟซบุ๊คเพื่ออวดศักดา
หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเข้าไปในร้านเกมร้านหนึ่งเนี่ย
นั่งกันอยู่เต็มเลย แล้วเดินทีละคนทีละคนใครยกมือไหว้

ใครไม่ยกมือไหว้ไม่แสดงความเคารพตบหัวเลย
ไปดูนะฮะคลิปที่เขาไปโพสต์เอาไว้นะ
นี่อันนี้นี่ มึงก่อนนะ นี่นี่มามาไอ้น้อง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไอ้วะ อุ้ยอุ้ยใครอะ นี่ มึงยกมือไหว้ไหมไหม กูบอกว่า ฮะ ดูแล้วไหม เดี๋ยวมึงทำไมตี นี่ฮะ บอกทำไมไม่ยกมือไหว้ โอ้โห ต้องยกมือไหว้ ไอ้วะ
คือน้องคนนี้เขาอาจจะไม่ได้เห็นว่าอาจจะแบบเล่นเกมอยู่ไง ค่ะ

ก่อนหน้านี้อ่าขอดูตอนต้นคลิปหน่อยคือตอนเดินเข้ามาเนี่ย
เปิดประตูเข้ามาในร้านเนี่ย ไล่ไปหาเด็กทีละคน เนี่ยฮะแล้วก็
เล่นเกมดีนะอย่าเสียงดังอะไรประมาณอย่างนี้
แล้วใครหันมาครับครับยกมือไหว้ก็ลูบหัวเบา
จนเดินไล่ไปถึงโต๊ะของน้องคนเมื่อสักครู่นี้ คนที่ถูกตบอะ ค่ะ
อย่างคนนี้ น้องเขาเห็นเขาเขาก็อะไรเขาใส่หูฟังอยู่ไง
เขาก็ไม่รู้แหละคงเล่นเกมอยู่อะไรอยู่ไม่ได้สนใจไง
แต่เห็นท่าทางดูไม่ค่อยน่าไว้วางใจเหมือนนักลงนักเลง
บางคนก็เด็กเขาก็เขาก็ไหว้ไปเขาเด็กนักเรียนอะ
พอยกมือไหว้ก็ ลูบหัวเบา ที่มีจังหวะเอามือไปลูบหัวเขาอะนะ
นี่เห็นไหมยกมือไหว้ก็ตบหัวเบา แล้วก็ถ่ายคลิปเอาไว้
จนไปถึงน้องคนเมื่อสักครู่นี้คือน้องเหมือนกับเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นไง
อยู่ดีเอ๊ะใครมาเรียกอะไรวะ พอมัน เห็นไม่ไหว้ตบเขาเลย มึงเสียงดัง จังนะ
นี่ฮะแล้ว
เอาคลิปนี้ไป โพสต์ ใน เฟซบุ๊กตัวเอง นะ มัน เด้งดังวะ เด้งค่ะ
ทางผู้ปกครองของเด็กเนี่ย เขาก็เลยส่งคลิปนี้
ไปร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนต่าง
เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้ พร้อมกับข้อความบอกมาขู่ตบน้องนักเรียนทำไม
แถมถ่ายคลิปถ่ายเอาไว้โชว์เหนือหรือยังไง
น้องเลิกเรียนก็ไปเล่นเกมตามภาษาเด็กวัยรุ่น
ทำไมต้องมาคุกคามกัน
คือตอนท้ายคลิปเนี่ยมันเหมือนกับกล้องมือถือที่ถ่ายเนี่ย

เดี๋ยวลองดูนะฮะถ้าตอนท้ายคลิปมีนะ นี่คือ
ร้านเกมแห่งหนึ่งในตะบนทัพเที่ยงนะครับอำเภอเมืองจังหวัด
ตรังนะฮะ มึง อย่าเล่นดังนะ คุณวิมลวรรณธรรมภักดีผู้สื่อข่าวของเราเนี่ย วันนี้ก็
เลยไปตามความคืบหน้าเรื่องนี้ให้เพราะว่าเด็กเด็กในพื้นที่เนี่ย
โอ้โห เขากลัวกันหมดอะปล่อยไว้ได้ยังไงอย่างนี้เนี่ย มาโชว์
หนงโชว์เหนืออะไรนะฮะ ทางร้านเกมเขาฝากบอกหน่อยนะฮะ เดี๋ยว เหมือนเกมไหม
จะหาว่าเด็กเนี่ยเลิกเรียนแล้วไม่กลับบ้านมัวแต่มาเล่นเกมหรือว่ามาเล่นเกมในเวลาเรียนอะไรยังไงหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวถ้า นี่นี่นี่นี่เนี่ย เนี่ยเห็นไหมเสื้อดำๆเนี่ยไม่รู้ว่าเขามาด้วยกันหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ยมันเห็นอยู่แวบนึง
แต่คือน้องที่เขามาเล่นเกมเนี่ยเขามาเล่นวันอาทิตย์ทางร้านบอกวันอาทิตย์เนี่ยเขามีกิจกรรมที่ต้องมาทำกิจกรรมที่โรงเรียน
แล้วพอเสร็จกิจกรรมเนี่ยเขารอผู้ปกครองกันอยู่เพื่อมารับกลับบ้าน เขาก็เลยเข้ามานั่งที่ร้านเกม
และนี่คือสองคนนี้นะฮะท่านผู้ชมครับ ที่เข้ามาที่ร้านแล้วมาตบเด็กถ่ายคลิปเอาไปโชว์เหนือ
คุณวิมลวันลงพื้นที่ไปเนี่ยนะฮะวันนี้เนี่ยนี่เขาติดภาพไว้แล้วนะที่ร้านนะ
งดให้บริการสำหรับลูกค้าสองท่านอ่านี่ฮะ แปะภาพเอาไว้เลยนะ
หนึ่งในนั้นก็คือนายธนาศิษย์ อัฐการภัยทูลอายุ
นี่ฮะทางคนที่อยู่ที่ร้านนี่คนนี้นะฮะ
นี่คือดิวฟ้าลั่นนะ ถ้าดิวดูอยู่นี่ไปหาตำรวจหน่อยนะ
เห็นตำรวจบอกดิวบอกจะมาหาตั้งแต่ช่วงบ่ายเย็นหลังจากเป็นข่าวอะ
แต่ดิวยังไม่มาเลยที่ร้านเนี่ยบอกกับคุณวิมลวันว่าอย่างนี้ฮะ
ดิวกับเพื่อนเนี่ยเขาเคยมาเล่นเกมที่ร้านอยู่สองสามครั้ง
ส่วนมากจะมาตอนตีสามตีสี่ บางทีก็มากันสี่ห้าคนนะ
บางทีก็ดูแบบมึนเมามาด้วยดูไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวเท่าไหร่
แต่ไม่เคยก้าวร้าวรุนแรง วันเกิดเหตุเนี่ย
เจ้าของร้านบอกว่าคนที่เฝ้าร้านเนี่ย วีดีโอคอลมาบอก
บอกว่ามีคนเข้ามารังแก่เด็กในร้านก็เลยขอคุยกับเด็ก
ทำให้รู้ว่ามีเด็กเจ็ดแปดคนนะถูกเดินตบหัวอย่างนี้
ไม่ใช่แค่ตบหัวนะฮะ ที่ร้านบอกว่าขู่เอาตังค์เด็กคนละยี่สิบบาทด้วย
ทางร้านบอกตกใจมากพอรู้เหตุนะฮะที่ผ่านมาไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนเลย
ก็เลยเนี่ยเปิดกล้องวงจรปิดในร้านแล้วก็ปริ้นต์รูปออกมา
แล้วก็ติดป้ายไว้เลยว่าสองคนนี้ห้ามเข้า
ไม่ทราบชื่อเพราะว่ามันไม่เชิงว่าเป็นลูกค้าประจำ
ไม่เชิงว่าเป็นลูกค้าประจำเพราะว่าถ้าเป็นลูกค้าประจำเนี่ยหนูจะรู้จัก
แต่ ไม่เชิงแต่ เคยมาเคยมาเพราะว่าเคยมาช่วงประมาณตี สองคนนี้ไม่ไม่เชิงว่า
ตีสี่แต่แต่ว่าจะไม่ได้มาสองคนจะมากันสี่ห้าคน บางทีนะก็มาเป็นกลุ่ม
ซึ่งตอนที่หนูอยู่น่ะก็คือมันเป็นช่วงเกือบเช้าซึ่งลูกค้ามันไม่ไม่ค่อยมี
ก็คือมีน้อยมากมันไม่ไม่มีเหตุเกิดเหตุอะไรค่ะ
เราตรวจสอบไปเนี่ยพบว่าดิวฟ้าลั่นนี่ก่อเหตุ
รังแก่คนในพื้นที่มาหลายครั้งนะฮะแล้วมีครั้งนึงเนี่ยอัดคลิปแล้วก็ไปโพสต์เหมือนกัน
คนนั้นนี่หนักเลยนะนี่ถึงขั้นแบบโอ้โหนี่เลือดออกตาเลยอะ
นี่ฮะเคยไปทำร้ายเขาแล้วก็อัดคลิปแล้วก็เอาไปโพสต์ในเฟซบุ๊กตัวเอง
นี่ฮะ ดิวฟ้าลั่นนี่ฉายาก็คือชื่อเล่นเขาชื่อดิวอะ
ฟ้าลั่นเหมือนกับเป็นชื่อในเฟซบุ๊คเขาอะ คนเลยเรียกว่าดิวฟ้าลั่น
แล้วเขามีฉายาอีกฉายาหนึ่งนะ ราชสีทับเที่ยงอ่าราชสีก็แบบโอ้โหเจ้าป่าใช่ไหม ทับ
ตำรวจค่ะ เด็กนี่โดนหมดเลย